เรื่องของค่าฝุ่นฝุ่นในภาคเหนือ

เดี๋ยวอีกสักครู่นึงเนี่ยเดี๋ยวจะมีรายงาน
แล้วก็ให้ดูด้วยว่า สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงครับ

ใช่ค่ะเราจะเป็นมนุษย์ปอดเหล็กด้วยกันหรืออย่างไร

แต่ว่าตอนนี้มาดูเหตุไฟไหม้ก่อน
ไฟไหม้ที่เกิดขึ้นเป็นโรงงานทำถ่านอัดแท่งที่ชนบุรี
แล้วสภาพไฟที่มันไหม้เนี่ยนะคะให้ดูแบบนี้
โอ้โหมองไปเหมือนเป็นทะเลเพลิงเลย
รถน้ำดับเพลิงมาก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะคะ
ไฟไหม้แบบนี้ก็ก่อมลพิษเหมือนกันนะฮะ
แต่ก็สร้างความเสียหายให้กับทรัพย์สินนะฮะ
ใช่ค่ะเนี่ยไฟมันไหม้ที่โรงงานทำถ่านอัดแท่งค่ะ
อยู่ถนนเส้นหลังโรงเรียนวังค้อซอยบ้านไร่เจริญใจ
ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ทางกู้ภัยก็ต้องรีบเข้าไปเพื่อระงับเหตุไฟไหม้

เห็นว่าไฟมันกำลังไหม้ทั้งกองไม้แล้วก็ลามด้วยค่ะ
ลามไปติดพวกกองเศษมันสำปะหลังตากแห้ง
คุณคิดดูสิทั้งไม้ทั้งเศษมันตากแห้ง
ทุกอย่างมันเป็นเชื้อไฟอย่างดีเลยค่ะ
ไฟโหมเร็วมากใช้เวลาเป็นชั่วโมง
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้ได้
แล้วก็จากการตรวจสอบเบื้องต้นถามว่ามีใครเป็นอะไรไหม
เจ็บตายอะไรหรือเปล่าไม่มีนะคะ
แล้วเมื่อเช้าเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องไปตรวจสอบ

ถึงจะสรุปสาเหตุของการเกิดไฟไหม้
แล้วก็มีการประเมินค่าเสียหายอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ